เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่เคยใช้บริการแท็กซี่
แท็กซี่ทอนไม่ครบจนต้องทวงบ้างล่ะ
แต่นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์คู่นี้เขาบอกเขาโดนหนักกว่านั้นค่ะ
นอกจากจะต้องทวงเงินทอนเป็นร้อยสองร้อยแล้วเนี่ยนะ
ยังโดนแท็กซี่ควักมีดขึ้นมาข่มขู่ด้วย
เขาบอกเขาช็อกมากจนเขาต้องโพสต์เรื่องนี้ลงในโลกออนไลน
ตอนนี้ถูกแชร์ทั้งในไทยแล้วก็ที่สิงคโปร์ด้วยนะคะ
เรียกว่าอุ้ยเป็นเรื่องเป็นราวดังไกลไปถึงต่างชาติกันเลยทีเดียว

If not, oh, he took out a knife. He took out a fucking knife. Police! Police, police, police, police. Police! คือจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเป็นจังหวะที่นักท่องเที่ยวสิงคโปร์ค่ะ
แล้วบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้ถึงขั้นควักมีดออกมาขู่เขาเลย
นะ นี่คือประโยชน์ที่เขาพูดแล้วเนี่ยจังหวะซูมเห็นไหม นี่ใช่ไหม

โปรเรชโปรเรชโปรเรช
เขาบอกว่าตำรวจตำรวจหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
เหมือนอันนี้อันนี้เป็นนักแท็กซี่คนไทยนะ

นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์โพสต์คลิปนี้ไว้
เล่าบอกว่าทะเลาะกันกับแท็กซี่
เพราะว่าแท็กซี่ไม่ยอมทอนเงินให้ครบตามจำนวน

สถานีตำรวจภูทรย่อยสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ

ทีมข่าวเราเลยโทรหาผู้เสียหายชาวสิงคโปร์

เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ด กรกฎาคม

เธอเดินทางจากโรงแรมย่านสุขุมวิทสิบห้า

แล้วก็แจ้งบอกว่าไม่กดมิเตอร์คิดรา
คาเหมาห้าร้อยบาท เธอลองกดดูในแอปแล้วเอ๊ะค่าโดยสารจริงๆมันสองร้อยห้าสิบเองนะ บวกไปตั้งเท่านึงเลยเหรอเธอเลยตอบบอกสี่ร้อยได้ไหม แท็กซี่บอกตกลง ก็ตกลงกันที่จากโรงแรมถึงสุวรรณภูมิค่าโดยสารสี่ร้อยบาท ครับ เออ ครับ

แต่คนขับทอนให้แค่สี่ร้อย

คนขับเนี่ยยอมทอนเงินที่เหลืออีกสองร้อยให้
แต่เดินไปที่รถแล้วหยิบมีดออกมาค่ะ
เธอบอกเธอช็อกเลยแต่โชคดีที่ตรงนั้นเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินมาช่วยดูแล ลองฟังเธอเล่านะคะ ครับ Yeah, sure. Okay, um, yeah, sure. I'll start.

เขาบอกว่า๔๐๐บาทแต่ไม่มีทางทาง

แล้วเมื่อเราถึงที่สถานการณ์
ผมบอกว่าเราต้องจัดการทั้งหมดแล้วเริ่มสร้าง
แล้วเขาบอกว่า๔๐๐บาทแต่เราไม่มี๔๐๐บาทแต่มี๑๐๐๐บาท
แล้วเขาเริ่มคุกคัน

แต่เมื่อมันปล่อยมันออกไปฉันคิดว่า
มันปล่อยมันออกไปตอนมันปล่อยมันออกไป
พวกมันคิดว่าพวกมันคิดว่าพวกมันคิดว่า
แสดงว่านี่คือขาที่เธอจะออกจากไทยไปสิงคโปร์ อันนี้พอลงรถแล้วได้เงินไม่ครบใช่ไหม ใช่ค่ะ

แล้วเขาก็เหมือนกับเอาเอามีดที่ประตู หยิบขึ้นมาขู่
มีช่วงที่เธอเดินไล่ตามถ่ายไปเรื่อยเลยใช่ไหม
คือจังหวะที่เธอเห็นโดนแท็กซี่หยิบมีดมาขู่เธอตะโกนร้องเลย

เขาถึงได้ยอมทอนเงินอีกสองร้อยให้เธอ
นี่ตอนเถียงกัน
You say four. Open his car door. You give two hundred, if not. Oh, he took out a knife. He took out a fucking knife. Police! นี่ไงคือเมื่อกี้เธอบอกว่าเราตกกันแล้วไงที่สี่ร้อยบาทไม่ขึ้นทางด่วนอะ
แท็กซี่ก็บอกว่าก็มันมีค่าทางด่วนนู่นเนี่ยโน่น
แล้วก็เดินมาหยิบมีดตรงที่ข้างรถเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เดินมา
แล้วนี่เหมือนเดินหนีไปใช่ไหมเธอก็เดินตาม
เดินไปกดเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจ

เธอก็มาฟ้องรอปภว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

He he say four hundred four hundred oh total no highway. เนี่ยเขาบอกว่าตกลงกันแล้วที่ สี่ร้อย ไม่ขึ้นทางด่วน

แท็กซี่ถึงยอมคืนเงินทอนเงินเพิ่มอีกสองร้อย
ทีนี้ยุ่งเลยสิใช่ไหม ทำไมฮะ น่าตกใจกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์นี้บอกว่า
เขาก็เคยโดนอีกคนบอกเขาก็เคยโดนอีกคนบอกผมก็เคยโดนอีกคนบอกผมก็เคยโดน

ใช่คนเดียวกันเออแต่เขาบอกเขาเคยโดนเยอะมากเลย

ลองฟังเขาก่อนไหมฟังเขาก่อน
ขอโทษแล้วเข้าใจผิดคิดว่าถอนครบแล้ว
คือเขาเข้าใจผิดทอนเงินผิดมันขาดไปร้อยหนึ่ง
นึกว่าเขาทอนครบแล้วแต่มันขาดไปร้อยหนึ่ง

ก็แฟนเขามาผลักผมแล้วก็แบบไม่ยอมไปสักทีผมก็กลัวเหมือนกัน
ผมพกมีดเอาไว้ป้องกันตัวก็เลยหยิบมาขู่อย่างนั้นแหละ
เขาเดินไปจากรถผมสักทีแต่เห็นเขาไม่ไปสักที
ผมก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
เรื่องเรื่องสลับกันนะเพราะฝ่ายหญิงบอกว่าเขาตะโกนเรียกรอพอมาช่วย
ตอนที่เห็นมีดแต่ฝ่ายคนขับแท็กซี่บอกว่า
ผมมาเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหมือนกันเพราะเขาไม่ยอมไปสักทีผมก็กลัวเขาเหมือนกัน
เอาเป็นว่ากองตรวจการกรมการขนส่งทางบก
เรียกคนขับแท็กซี่คนนี้มาสอบข้อเท็จจริงวันจันนี้แล้วเก้าโมงเช้านะคะ
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าผิดจริง
ก็จะดำเนินการเอาผิดและลงโทษตามกฎหมายค่ะ
แต่เราคงต้องหาทางชี้แจงให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเข้าใจหน่อยนะ นั่นน่ะสิ

ใช่แล้วมีคนหลายคนบอกเคยโดนเหมือนกันด้วยก็ไม่รู้จะยังไง ครับ